จะพาคุณผู้ชมไปกินห่อนึ่งไก่ไร้กระดูก
แล้วไม่ใช่ไก่ธรรมดาเป็นไก่ชนด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ้า

เอาไก่ชนมาทำเป็นเมนูอาหารแบบนี้คุณค่ะ
ไปดูค่ะที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวพี่ที่นี่นะคะ
เขาทำเป็นเมนูนี้ขึ้นมา
พี่ทองเหลี่ยมค่ะเป็นผู้สืบทอดทำเมนูห่อนึ่งไก่ชนไร้กระดูกสูตรโบราณ

เรียกว่าเป็นเมนูขายดิบขายดีเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
แล้วก็มีลูกค้าติดอกติดใจสั่งมาไม่ขาดสาย
เพราะอะไรสูตรของการทำไก่เนี่ยนะคะเป็นการสืบทอดมาจากคุณแม่
สิ่งสำคัญคือการเลือกไก่ชนค่ะ
จะต้องเอาไก่ตัวผู้หรือว่าไก่พื้นเมืองที่มีอายุประมาณหนึ่งขวบขึ้นไป
มาทำเพราะเนื้อมันจะเหนียวแน่นแล้วก็อร่อย
จากนั้นเขาก็ผสมไปตามสูตรของเขานะคะ
เสร็จออกมาแล้วเนี่ยค่ะหน้าตาแบบนี้หอมกลิ่นใบตองนะคุณ
แล้วเขาก็จะขายในราคาห่อละสิบบาท
วันหนึ่งขายดิบขายดีเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห่อเลยทีเดียว
จริงค่ะขายดิบขายดีจริงนะคะท่านใดที่สนใจนะ
อยากจะลองสั่งทานเข้าไปเลยในเฟซบุ๊คชื่อว่าธีรศักดิ์คล้ายดวงค่ะ
ก็สั่งซื้อได้เลยสบายเขามีวิธีการจัดส่ง
ง่ายดายสะดวกแสนสบายด้วยแล้วก็อร่อย
เป็นเมนูขึ้นชื่อที่จังหวัดพยาวเจ้า
ย้ำนะไก่ชนที่เอามาทำเนี่ยเป็นไก่ชนที่เขาเลี้ยง

ไม่ใช่เป็นไก่ชนที่ไปขึ้นสังเวียนแล้วพ่ายแพ้
เป็นไก่ชนที่ตั้งใจจะเป็นเลี้ยงมาเป็นเมนูอาหารนี้เลย
เอาไก่ชนที่พ่ายแพ้บนสังเวียนมากินหรือเปล่า